ต่อกันที่ศิลปินกลุ่มใหม่ดีกว่า
จะบอกว่าชื่อวงเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นหู
แต่ถ้าเช็คเรียงหน้าสมาชิกแล้วจะบอกว่า

จำใครใครได้บ้างนะคะ
มาเริ่มกันที่คนแรกเลยละกัน
พี่ต้าสุรชัยหรือว่าพี่ต้ามิสเตอร์ทีม
แล้วก็พี่ปิงปองศิรศักดิ์
พี่แจ๊คชวินอันนี้เข้ามารวมตัวกัน

ให้แฟนได้ที่คิดถึงกันให้ได้ฟังกัน

วงนี้เขาบอกข่าวดีว่าอีกไม่นานเกินรอค่ะ
เดี๋ยวเตรียมจะจัดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ

และนอกจากวงนี้มาฝากผลงานเพลงแล้ว
คุณสองคุณพ่ออย่างพี่แจ๊ค

ก็ยังช่วยกันกดดันหนุ่มปิงปองด้วย
บอกว่าให้รีบขอสาวพัชชาหวาน

โดนกดดันขนาดนี้พี่ปิงปองเขาจะว่าไงดีคะ
ไปฟังรุ่นใหญ่สัมภาษณ์ดีกว่าค่ะพี่ปิงปองสี่สิบเอ็ดแล้วนะไปฟังเลยค่ะ

ก็คือผมกะว่ามองไว้ว่าน่าจะวางให้เต็มอัลบั้ม
แต่ว่ากำหนดการยังไม่รู้ว่าเมื่อไห

แฟนเพลงทุกท่านนะครับ แฟนเพลง จ้างงานเราเยอะๆละมุนแบนด์ยังต้องการงานอีกเยอะครับผม เพราะว่าสิ่งที่ท่านสนับส เอ้ยแฟนเพลงหรือแฟนคุณ อ๋อแฟนเพลงเหรอ

ทรัพย์นะครับ ไปดูแลน้องชาชานะครับ น้องนำนำนะครับ แล้วก็ผมด้วยแต่อยาก โอ้โห โยนมาเลยนะ